คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องราวทุกข์ร้อนของชาวบ้านกันหน่อย
ชาวบ้านทุ่งคาที่จังหวัดชุมพรค่ะ
คือชาวบ้านเขาบอกว่าไม่ใช่ว่าประปาเข้าไม่ถึงนะคะ
คือประปาเข้าถึงในพื้นที่แต่น้ำไม่ไหล
เวลาน้ำไหลทีนึงเนี่ยก็ไหลแบบกระปริกกระปลอย
เขาบอกน้ำแทบไม่ได้อาบคือเขาใช้คำนี้เลยว่า
แทบไม่มีน้ำล้างก้น เวลาจะไปแจ้งเจ้าหน้าที่ว่ามาช่วยดูให้หน่อย โอ้โห
เจ้าหน้าที่ก็บอกว่างั้นมาเขียนคำร้องเอาไว้ก็แล้วกัน

ชาวบ้านก็เลยบอกว่าก็น้ำไม่ไหล ไม่รู้จะอาบน้ำยังไง
ก็ไปมันทั้งอย่างนี้ไปเขียนคำร้องมันทั้งอย่างนี้เลยก็แล้วกัน

วันแล้วที่น้ำไม่ไหล น้ำจะล้างขี้ก็ยังไม่มีเลย กูมันอย่างแรงเลยเนี่ย

ข้อโทษค่ะกูต้องมาเขียนคำร้อง
กูมาทั้งชุดนอนเลยแล่
นี่สภาพกู เห็นไหม
มาทั้งชุดนอนเก่งในเสื้อในก็ไม่ได้ใส่มา น่ะเลย

คนทุงคาฉันเนี่ยนะไปร้องเรียนมาแล้ว
นักข่าวจะมาทำข่าว
สรุปนักข่าวไม่ได้มาทำ
เพราะรู้ว่านายกเป็นใครไม่มีใครมาทำข้าว

กูเดือดร้อน
น้ำจะไหลยังไม่มีเลย
นี่ค่ะผู้หญิงคนนี้ค่ะเธอทนไม่ไหวแล้วค่ะ
ไปเขียนคำร้องขับรถไปอบตทั้งชุดนอน
อย่างที่ได้ยินในคลิปนะคะเธอบอกว่าชุดชั้นในก็ไม่ได้ใส่
เพราะเจ้าหน้าที่บอกว่าต้องมาเขียนคำร้อง
ในเรื่องของการร้องเรียนว่าน้ำปลาปลาไม่ไหล
เธอก็เลยไปมันทั้งแบบนี้เลยก็แล้วกัน
ทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับเธอนะคะ
นางสาวเจริญศรีพุทธการอายุสี่สิบเก้าค่ะ
พื้นเพลเป็นชาวตำบลทุ่งคาอำเภอเมืองจังหวัดชุมพร
แต่ก็มาทำมาหากินที่กรุงเทพได้ยี่สิบกว่าปีแล้ว
คราวนี้กลับมาเปิดร้านกาแฟขายอยู่ที่บ้านสามปีก่อน
เธอบอกว่ายี่สิบปีตั้งแต่อยู่ในพื้นที่
มาอยู่กรุงเทพย้อนกลับไปอยู่ในพื้นที่อีกทีนึงเนี่ย
เหมือนเดิมเลยยี่สิบปีทำไมไม่พัฒนาเลย นี่ฮะ
น้ำปลาปลามันเป็นปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิตนะ
ต้องกินต้องใช้ต้องรองเอาไว้ในถังแบบนี้
เพราะว่าบางวันมันไม่ไหลครับบางวันมันกระปริกกระปลอยมากอ่า
บางครั้งโชคร้ายไม่ไหลทั้งสัปดาห์เลยค่ะสัปดาห์เลย
ไม่ไหลเป็นสัปดาห์หลายทีก็ต้องรองน้ำเอาไว้
ไม่รู้ว่าวันไหนจะไหลวันไหนจะไม่ไหลครับ
ชาวบ้านแถวนี้นะคะหมู่สิบเอ็ดที่ตำบลทุ่งคา
ทุกหลังคาเรือนเป็นแบบนี้หมด
เธอก็เลยบอกว่าไม่รู้ว่าอบตทุ่งคารู้หรือเปล่า
ว่าชาวบ้านเนี่ยเขาไม่มีน้ำจะใช้กันแล้ว
บ้านเธอเนี่ยเปิดเป็นร้านค้าต้องซื้อแท้งน้ำมาเก็บน้ำอะค่ะ
เดือนนึงเนี่ยต้องซื้อน้ำใช้เนี่ย
หมื่นสองเพราะว่าอยู่กันหลายคนไงคะ
ห้องน้ำทุกห้องแน่นไปด้วยถังน้ำ
แบบนี้รองน้ำเอาไว้ไว้อาบไว้ปลดทุกข์
ส่วนเครื่องซักผ้าเครื่องทำความอุ่น

เพราะมันไม่มีน้ำจะไปใช้กับเครื่อง

ให้ใส่ใจความเป็นอยู่ของชาวบ้านหน่อย

ใส่ชุดนอนไปร้องเรียนถึงอบตหรอกค่ะ คือน้ำมันไม่ไหลสามวันใช่ไหมคะไม่ไหลสามวันแล้วทีเนี้ยโทรไปที่อบตบอกขอรถน้ำมาให้เราสักคัน
ยังไม่อยู่สภาพแบบนี้ คือยังไม่ได้อาบน้ำรอน้ำไหลอย่างเช่นวันนี้ก็เหมือนกันเนี่ยปัจจุบันนี้ก็ยังไม่ไหลเนี่ยตอนนี้ก็ยังไม่ไหล ขอน้ำมาให้เราหน่อยได้ไหม
ปวดท้องเข้าห้องน้ำแล้วในห้องน้ำคือไม่มีน้ำสักหยดเดียวอะค่ะ
แล้วจะให้เราทำยังไงเราปลดทุกข์ยังไงถูกไหมคะ
เออเราก็ของขึ้นอะเราก็ไปเลยอะเราก็ไลค์ด่าเลยโอ้โหอะ
แล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ช่วยเหลือตัวเองนะคะถังน้ำเราก็ซื้อมาสแปร์
น้ำไหลแค่ชั่วโมงสองชั่วโมงก็หมดแล้วไม่มีแล้วไปดูไม่มีแล้ว
อย่างตำบลทุ่งคาอย่างนี้ค่ะหมู่หนึ่งเขาก็ใช้ปลาปลาเมืองกันหมดแล้ว
แล้วนี่มันติดถนนใหญ่อะมันเจริญกว่าตรงทุ่งคาตั้งเยอะอะ
แล้วทำไมปลาปลาเมืองไม่มาไม่ถึง ทีนี้ค่ะอีกคนนึงนะคะ
ทีมข่าวของเราก็ไปคุยมานางสาวทัศนีอายุห้าสิบเก้าปี
บ้านอยู่ใน พื้นที่ หมู่ห้าตำบล ทุ่งคาเหมือนกันเธอก็บอกว่า จริงมันก็เป็นอย่างนั้น มาตลอดแล้วบอก มันไม่ มันไม่ดี เลยครับ
ปัญหานี้มันจริงเธออยู่ที่นี่มาสามสิบกว่าปี
เปิดร้านเสริมสวยโอ้โหเปิดร้านเสริมสวยก็ต้องสระผมต้องอะไร
ร้านเสริมสวยด้วย เออน้ำไม่ไหลค่ะเดือดร้อนมากนี่นะคะ
คือต้องแก้ปัญหาด้วยวิธีการซื้อน้ำมาใส่แท้งเอาไว้ใช้เหมือนกันนะคะ
ก็เลยอยากจะให้ทางอบตแก้ไขความเดือดร้อนของชาวบ้านหน่อยนะคะ
เขาจ่ายน้ำให้เราเราก็ไม่ว่านะวันหนึ่งสองชั่วโมงสามชั่วโมงเราก็ไม่ว่า
แต่ขอให้น้ำมันมาเต็มหลอดเราจะได้ซักผ้า
บางทีลืมอะแป๊บเดียวเองไม่มีแล้วนะ
ไม่ต้องให้เราทั้งวันก็ได้แต่เราขอแค่ครึ่งวันหรือว่าสามชั่วโมง
แต่ว่าให้มันมาเต็มเต็มอะ อืมก็ฝากถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วย
ไปดูนิดนึงนะคะเรื่องใหญ่มากนะคะเรื่องของน้ำเนี่ย
ก็ฝากทางอบตทุ่งคากันแล้วนะฮะที่ชุมพรนะครับ
คือปลาปลาถ้าเราอยู่ในกรุงเทพหรือว่าปลาปลาในเมืองเนี่ย
แต่ว่าในหลายชุมชนในต่างจังหวัดเขามีปลาปลาแต่เป็นปลาปลาชุมชน
ที่เขาจะแจ้งเวลาว่าจะปล่อยให้กี่โมงถึงกี่โมง
ใช่ค่ะแต่ในพื้นที่ตรงนี้เขาบอกว่าไม่ได้มีการแจ้งอะไรเลย
ขอครึ่งวันก็ยังดีเพราะหมายความว่าบางวันมันไม่มีมาเลยอะค่ะ
นี่อาทิตย์หนึ่งใช่ไหมอาทิตย์หนึ่งไม่มาเลยนะครับ